ท่านผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะอ่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไปนอนพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอศรีเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
ก็ปิดไฟในห้องนอนนะฮะ

เริ่มหลับไป มันรู้สึกเจ็บจี๊ดนะ
ที่แถวปลายนิ้วนิ้วนางข้างขวา

ตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่คุณอรัชพร
ไอ้ที่เจ็บจี๊ดเนี่ยเราทำภาพเทาหน่อยนะฮะ

ตุ๊กแกมันมากัดที่นิ้วเขาฮะ
ไม่ใช่เลือดตุ๊กแกนะเลือดเขาใช่ไหมเลือดเขา
แล้วก็เลือดตุ๊กแกด้วยเพราะว่าเขาตีตุ๊กแกจนตาย
ไม่งั้นไม่งั้นไม่รู้จะทำยังไงจะเอายังไงเออใช่
เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพนิ้วตัวเอง
ตุ๊กแก่ตัวใหญ่ที่นอนตายอยู่ที่พื้น
แล้วก็ข้อความบอกว่านอนตามรีสอร์ทเดี๋ยวนี้
หาความปลอดภัยยากเต็มที
นอนหลับอยู่ตุ๊กแกมากัดนิ้วเฉยเลย
ก็ต้องฆ่ามันทิ้งไม่มีทางเลือก
นี่ฮะ เราติดต่อไปที่ผู้ชายคนนี้นะครับ

คุณเสรีบอกว่าคืนวานนี้ไปพักรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลรัชธานี
ตอนนอนก็ปิดไฟนอนก็เคลิ้มหลับไป
อยู่ก็รู้สึกเจ็บแป๊บที่ปลายนิ้ว
โอ้โห คือ

ตัวมันใหญ่กว่ามืออีก
แล้วเขาบอกว่าตุ๊กแกนี่ถ้ากัดแล้วมันไม่ปล่อย
ได้ยินได้ยินเขาพูดถึงเหมือนกัน ต้องฟ้าร้อง เปรี้ยงเลย หมดละตุ๊กกงตุ๊กแกเต่าเต่าด้วยนี่ฮะ เขาไม่รู้จะทำยังไงพอเขาเห็น อันนั้นตุ๊กแกหรือเต่า
ตุ๊กแกกัดนิ้วเขาเขาก็เลยทุบทุบทุบทุบทุบ
จนมันตายเลือดออกเยอะมากไม่รู้ว่าเลือดเขาหรือเลือดตุ๊กแก
มันปนกันมั่วไปหมดนี่ฮะ ก็รู้แค่ว่าพอตุ๊กแกมันตาย
แล้วก็เอาออกจากนิ้วเขาเนี่ยที่กัดเข้าไปอะเขี้ยวเนี่ย
โอ้โห ไปถึงโคนเล็บโอ้
พอเสร็จแล้วนะตายไปตัวหนึ่งเขาเปิดไฟหาต่อฮะ

กลัวจะมีตัวอื่นอีกแต่ไม่เจอมีตัวเดียว

เนี่ยฮะนี่ ตายอยู่ฮะเขาก็เลยเอามาโพสต์เพื่อที่จะเตือนกันว่า
เออระมัดระวังหน่อยนะเขาก็ทำแผลเบื้องต้นนะ
ยังไม่ได้ไปหาหมอตุ๊กแกก็ไปทิ้งหลังรีสอร์ท
นี่ฮะ เขาบอกว่าตุ๊กแก่ตัวนี้เนี่ยก็คงจะซ่อนอยู่ในห้องนั่นแหละ
แล้วทีนี้มันก็คงจะไม่มีอาหารการกินปกติ
มันก็คงจะเห็นมาลงแมลงอะไรพอขยับขยื่นมันก็มากินฟึ๊บเข้าไป
พอเขาปิดไฟนอนสงสัยกระดิกนิ้ว มันก็คิดว่าเป็นอาหารของมัน
มันก็หน้ามืดอะมันหิวอะคนหิวมันหน้ามืดคุณรัชพร
เห็นแล้วมันกินหมด ก็กัดฟึบเข้าไปเลย
เรียบร้อยเลยไม่รู้ซะแล้ว พี่เสรีทุบซะตายเลย
หิวดีกว่า เออเนี่ยฮะเรียบร้อย นี่คุณหัวเราะเยาะตุ๊กแกเหรอ ฮะ เออ โอ๊ย
คุณคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าข่าวนี้แปลกแล้วนะถ้าคิดว่าแปลกแล้วนะ
นอนรีสอร์ทแล้วตุ๊กแกกัดนิ้วข่าวที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้แปลกกว่าอีก
ผู้หญิงคนนึงรู้สึกเจ็บคอเจ็บคอเจ็บตรงลิ้นไก่
บอกว่ากล้างต้องติดคอกล้างปลาติดคอแน่เลยคุณหมอแต่เอ๊ะไม่ได้กินปลามาเลยนะ
แล้วกล้างมันจะมาติดคอได้ยังไงเออสิ่งที่อยู่ที่คอเขาคือสิ่งนี้ค่ะอะไรฮะ
มดแดง มดติดคอมดแดงกัดลิ้นไก่อยู่ห้อยอยู่ที่ลิ้นไก่ ไม่ใช่ติดคอ
ไม่ได้ติดกัดลิ้นไก่จมเขี้ยวเลยค่ะแล้วมดแดงที่มันกัดลิ้นไก่อยู่มันตายแล้วนะ
แต่ว่าเขี้ยวมันยังฝังค้างอยู่ เขาก็รู้สึกเจ็บแปลบๆที่ลิ้นไก่ตลอดเวลาค่ะ มันหิวหาอะไรกินไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ก็อืมอันนี้ไม่เข้า

กล้างปลาติดคอแต่ไม่ได้กินปลาก็เรื่องหนึ่งแล้วนะคนไข้คนนี้ยังบอกด้วยว่าดิฉันก็ไม่ได้กินแกงใส่ไข่มดแดง
หรืออะไรที่มันมีมดแดงอยู่ในอาหารเลยนะคะ

มันมายังไงหมอบอกหมอก็งงเหมือนกัน

มันอาจจะปนอยู่กับอาหารอะไรสักอย่างนึงละมั้ง
คุณหมอที่โรงพยาบาลมหาสรคาม

ไม่ได้ดูก็เข้าไปมันก็ไปกัดอยู่
คือก็แปลกจริงก็ต้องระวังเนอะ